เรื่องของฝนเนี่ยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูน้ำผู้กันหน่อย

ที่กรุงเทพมหานครมีน้ำผู้แห่งใหม่เกิดขึ้น
ที่หน้าห้างดังแถวสะพานควาย
เอาเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะคะไปดูน้ำพลุสวยกันก่อนค่ะ
ให้คุณดาวพูดใหม่มันน้ำผู้หรือมันน้ำอะไร

เพราะว่าฝนตก สวยอยู่นะ เออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ คือ
มันไม่ใช่น้ำผู้ธรรมดามันเต้นรำได้ด้วย

ใช่เป็นแนวยาวเลยนี่คือแถวสะพานควาย
คลิปนี้นะคะคนที่เขาถ่ายไว้เขาเอาแชร์ลงในเฟซบุ๊คของเขา
เองชื่อว่าคุณฉันทริศวิโรจน์สิริเป็น สถาปนิกอาวุโสค่ะ
โพสต์ไว้เป็นภาพขณะที่มีฝนตกลงมาด้วยนะช่วงนั้นนะคะ
หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวสะพานควายค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ น้ำระบายเนี่ยมันลงไปเต็มท่อระบายน้ำ
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดแรงดันทำให้น้ำมันพุ่งขึ้นมา
ตามรูฝาท่อระบายน้ำบนทางเท้าลักษณะเหมือนน้ำผู้เลย
คุณฉันทริสซึ่งเป็นสถาปนิกเนี่ยเขาโพสต์คลิปเอาไว้
แล้วก็ข้อความลักษณะแอบเหน็บเล็ก
ฝนตกที่สะพานควายเผยงานออกแบบน้ำผู้
โดยนักออกแบบนิรนามที่แอบซ่อนตัวอยู่ใต้ทางเท้า
ใครอยู่ใต้ทางเท้าคะ น้ำนั่นแหละ
พร้อมทั้งอธิบายต่อในคอมเมนต์บอกว่าน้ำผู้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คือเป็นสถาปนิกไงอธิบายต่อเลยบอกว่าเกิดจากน้ำจากถนน
ไหลลงแล้วมันไปล้นท่อระบายน้ำ
ที่ก็ไม่รู้น้ำจะไปไหลทางไหนต่อ
พอรถวิ่งผ่านมามันสร้างแรงสั่นสะเทือน
น้ำมันก็เลยดันขึ้นมาเป็นจังหวะตามเสียงดนตรี
ถ้าเกิดใส่ซาวนิดหนึ่งนี่ใช่เลยนะน้ำพุ

ต่างประเทศเขามีโชว์นะแต่ที่นี่ไม่ได้โชว์นะคะ
ให้ดูเฉย ชมฟรี เออเอา ชมฟรี ไม่เสียตังค์
คนที่เขาเห็นเขาก็มาคอมเมนต์ลักษณะเหน็บแนมเหมือนกันล่ะค่ะ
หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงท่อมันจะตันหรือเปล่า

แต่ก็หลายพื้นที่น้ำท่วมนะเห็นส่งมาหน้าจอเราก็เห็นใจนะฮะ